คิดดูสิขับรถไปตามถนนเจอแบบนี้

โอ้ยกระโปรงหน้า

มันยู่มันยุบขึ้นมาแบบนี้เลย

วัวมาข้ามตัดหน้าแบบนี้ค่ะ

มันแบบคือก็ไม่มืดตึ๊บแต่มันก็มองเห็นไม่ชัดอะ
ใช่ โอ้โห มาเห็นชัดอีกทีชนแล้วอะ
นี่อยู่หน้าปั๊มน้ำมันพีทีถนนเทพกษัตรีที่ถลางภูเก็ตค่ะ
คิดดูสิเวลานี้ตีสามห้าสิบเอ็ดนาที

ฝากระโปรงยุบไฟหน้าแตก
โครนหน้ายุบหม้อน้ำแตกขับต่อไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม
ส่วนวัวที่ตัดหน้ารถล่ะไปแล้ว

คนขับรถคนขับรถบอกว่า
เขาออกจากที่พักในตัวเมืองเพื่อจะไปทำงานที่สนามบินภูเก็ตนะคะ
ใช้เส้นทางถนนเทพกษัตรี
ปรากฏว่าพอมาถึงที่เกิดเหตุมีฝูงวัว

แต่อีกตัวสุดท้ายน่ะวิ่งไม่ทันวิ่งไม่พ้น
ก็เลยชนแบบจังแบบนี้รถเสียหายค่ะ
โชคดีนะที่ตัวคนขับเองเนี่ยคุณบัญชาเองเขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
แต่คุณบัญชาเขาบอกว่าอยากให้เจ้าของวัวแสดงตัวมาหน่อย

แล้วก็เนี่ยทำให้ทรัพย์สินคนอื่นได้รับความเสียหายแบบนี้
ฝากถึงเจ้าของวัวฝากถึงคนเลี้ยงนะ
อย่าปล่อยประละเลยให้มันมาวิ่งอยู่ตามท้องถนนแบบนี้

ตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วคุณดู ข้างทางสิเห็นไหม ฮะ
เนี่ยมันกลายมาเป็นเดินกันเต็มถนน

ต่อให้มีไฟส่องสว่างก็อันตรายครับ

งั้นมันจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ นี่ไงนี่ไง
รถมาแล้ว มอเตอร์ไซค์มั้งเนี่ย โอ้
คืออะไรต้องหลบกันเองเหรอ มาถึง อืม